ต่อกันที่อีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นบริเวณช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบ
ในช่องทางด่วนถนนบางนาตราดขาเข้ากรุงเทพมหานคร
อุบัติเหตุครั้งนี้มีรถที่ร่วมสังคกรรมด้วยกันเนี่ยห้าคันด้วยกัน
และมีเหตุการณ์ที่น่าหวาดเสียวเกิดขึ้นเพราะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
คุณพ่อเป็นคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อคุณแม่นั่งมาด้วย
เจ้าหน้าที่พยายามใช้เครื่องตัดถ่างช่วยออกมานะคะซึ่งรถสิบแปด เอ่อ รถพ่วงสิบแปดล้อคันนี้
อยู่ประมาณคันที่สองจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
หลังเกิดอุบัติเหตุรถชนกันห้าคันรวดในตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีสมุทรปราการค่ะ
ที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึงรถพ่วงสิบแปดล้อคันแรก
จอดอยู่ช่องทางซ้ายมือ

ด้านหน้ารถกระบะพังเสียหายเลยนะคะ
จากนั้นมีรถพ่วงสิบแปดล้ออีกสองคัน

สรุปแล้วมีทั้งหมดห้าคันชนกันรวดค่ะ
ภายในรถพ่วงสิบแปดล้อนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าคันที่เกิดอุบัติเหตุ

พบคนขับและพันรยาถูกอัดติดอยู่ภายในรถกู้ภัย
ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมานะคะ
ส่วนเด็กหญิงซึ่งเป็นลูกอายุประมาณเก้าเดือน
ถูกเศษกระจกรถกระเด็นใส่ตามใบหน้านะคะ
ได้รับบาดเจ็บและยังอยู่ในอาการตกใจด้วยนะคะ
พลเมืองดีช่วยนำออกมาก่อนหน้านี้
เจ้าหน้าที่ก็รับไม้ต่อส่งโรงพยาบาลบางพลีค่ะ
ซึ่งเป็นรถคันที่พุ่งชนรถบรรทุกคันแรก

บอกว่าขณะที่ตนเองขับรถกระบะคันนี้แหละ
ขับตามหลังรถพ่วงสิบแปดล้อคันที่อยู่ด้านหน้า

ซึ่งเป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ขับตามหลังมาพุ่งชนเขา
ด้วยความแรงจากการถูกชนท้าย
ตัวเองก็เลยพุ่งไปชนคันที่อยู่ด้านหน้าอีกที

จากนั้นได้ยินเสียงรถชนกันต่อมาอีกหลายครั้ง
ตั้งสติได้เปิดประตูรถวิ่งออกมา
พบว่ามีคนบาดเจ็บติดอยู่ในรถพ่วงสิบแปดล้อ
รีบโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
ทั้งนี้นะคะหลังจากช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ให้พ้นในการกีดขวางการจราจร
ส่วนสาเหตุพนักงานสอบสวนสพบางแก้ว
จะสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เส้นนั้นใครที่สัญจรไปมาเป็นประจำ
จะสังเกตได้ว่ารถบรรทุกเยอะจริง
รถบรรทุกเยอะแล้วก็เป็นทางตรง
เพราะฉะนั้นลักษณะคือใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะด้วย
นี่แหละก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ